ดูเรื่องประหลอดป่าครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ เป็นเหมือนของเหลว สีเงินเงินหน่อย ค่ะ อ่า
แล้วพระสงฆ์รูปหนึ่งเนี่ยเอามาให้ญาติโยมดูบอกของดีครับได้มาจากในถ้ำอ่า
ดูหน่อยคุณผู้ชมลักษณะเป็นยังไงนี่ พอเอามือ แตะปุ๊บมันแตกตัว ไหลๆ แตก ๆเออ
แตกไปแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าช่วยกันไอ้พวกสิ่งของไม่ดีที่จะเข้าตัวด้วยนะ
เป็นของเหลวสีเงินเงินแบบนี้จับไม่ได้คุณผู้ชมฮะจับปุ๊บมันหนีเลย
ที่เห็นอยู่นี้พระท่านบอกคือประหลอดป่าที่มาจากถ้ำผ่านการทำพิธี
เริ่มจากการตั้งขันห้าเอาไว้ข้างๆแล้วท่องมนต์ครับแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้
พอรุ่งเช้าอีกวันก็เลยกลับขึ้นมาดู แล้วก็เอาดอกลำโพงไอ้ดอกลำโพงคือเป็นพืชที่ใช้เป็นยาสมุนไพรนะคุณผู้ชม
แก้พวกผื่นคันแก้ปวดบวมอักเสบเนี่ย แล้วก็ทำให้ไม่มีพิษเชื่อว่าป้องกันสิ่งไม่ดีและพูดผีปีศาจได้ครับ
ทีมข่าวก็เลยต้องไปดูซะหน่อยไปถึงที่สำนักปฏิบัติธรรมมหาวีโรบ้านจมื่นหมู่ที่สามตำบลบ้านเดือที่ชัยภูมิ
ไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมในสำนักมีรูปปั้นต่างๆก็เพียบเลยนะมีรูปปั้นเยอะเลยครับ
มีชาวบ้านก็ไปกราบไหว้กันเนี่ยสำนักปฏิบัติธรรมมหาวีโรนี่
พระมีทันใจจิตตกโลอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่ภายในวัดนะโอ้มีพญานาคด้วยมีศาลพระภูมิมีอะไรเต็มไปหมด ครับ
พระมีทันใจเล่าให้ฟังว่าเป็นแร่ประหลอดชนิดหนึ่งที่เรียกว่าประหลอดป่าถ้าใครมีวิชาอาคมก็สามารถจะจับต้องได้
พร้อมกับลงอาคมตามความเชื่อในหลาย ๆ วัด ก็สามารถเอามาแก้กับคนที่โดนคุณไสยได้ครับ
เบื้องต้นเนี่ยท่านบอกนะ ปลอดป่าเนี่ยไม่มีอันตรายเพราะอาตมาลงวิชาอาคมไว้แล้ว
ส่วนรูปปั้นต่างส่วนใหญ่จะแตกหักหรือบางคนก็เชื่อว่าเป็นสิ่งไม่ดี
ชาวบ้านก็เลยเอามาถวายไว้ที่สำนักปฏิบัติธรรมมหาวีโรแห่งนี้ครับเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
พระท่านพระมีทันใจเนี่ยนะก็เลยอะ ชาวบ้านเอาอะไรมาบริจาคก็รับเอาไว้แล้ว ก็มาตั้งโชว์ ค่ะ
แต่ท่านยืนยันนะ ทุกอย่างก็เป็นความเชื่อ
โดยจะมีสถานะเป็นของเหลวก็เป็นธาตุทางเคมี

เป็นประหลอดวัดอุณหภูมิหรือบางครั้ง
เอาไปผสมกับเคมีบางอย่างเพื่อให้เกิดความปลอดภัย

แต่สิ่งที่พระมีทันใจท่านเอามาโชว์เป็นประหลอดบริสุทธิ์
เอางั้นก็ดีสิหรือเปล่า ไม่ดีอะดิ
อาจารย์ออสบอกเป็นพิษ ถือเป็นพิษนะ
ถ้าไปสัมผัสโดยตรงอาจจะแพ้อาจจะมีผื่นแดง
ถ้าสัมผัสเป็นเวลานานเนี่ย มันซึมเข้าผิวหนังได้นะ
เข้าสู่กระแสเลือดได้ทำให้ตับและไตอักเสบ
เกิดโรคโลหิตจางทางเดินปัสสาวะอักเสบได้
ในสตรีมีครรภ์ก็อันนี้ก็เข้าสู่ร่างกายแล้ว

ทำให้ทารกอาจจะมีอาการสมองพิการ
หรือว่าปัญญาอ่อนได้เลยนะ

แหม่แล้วเมื่อกี้พระมีทันใจก็สัมผัสไป เยอะแล้วเหมือนกัน นั่นน่ะสิ

ท่านอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพหน่อยนะ
ไม่รู้จะมีผลอะไรหรือเปล่าจากประหลอดป่าที่ท่านบอกนะครับ